ส่วนคนในวงการบันเทิงที่ตลอดทั้งวันวันนี้เนี่ย
ส่งกำลังใจไปให้กันเยอะมากนี่ค่ะ
พี่นวัดอิสระไกรศีลพิธีกรชื่อดังนะคะ
เพราะว่าตอนนี้อาการพี่นวัดก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วง
ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารู้ว่าติดตั้งแต่สองกรกฎาคม
แล้วก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้คุณน้ำพัชรพร มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ

ให้ข้อมูลอาการป่วยของพี่นวัดนะคะ
บอกว่าพี่นวัดเนี่ยติดโควิดสิบเก้าสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย
ก็เลยไม่น่าจะเกี่ยวกับดราม่ามิสแกรนด์สมุทรสาคร
คือมิสแกรนด์เนี่ยมีคนติดโควิดแต่เป็นสายพันธุ์อัลฟ่า

เธอก็ให้ข้อมูลบอกว่าพี่นวัดก็เหนื่อย
หมอต้องให้ออกซิเจนต้องนอนคว่ำตลอด
แล้วก็ต้องเพิ่มการรักษาด้วยการให้พลาสมาตอนนี้อาการก็ค่อนข้างสุด ก็พี่นวัดยังมีกำลังใจ
ใจเนี่ยสู้เต็มร้อยค่ะ พี่นวัดเป็นสายพันธุ์อินเดียแกไม่สามารถที่จะนอนนอนหงายหน้าได้ หมอต้องให้แบบต้องให้คว่ำหน้าคว่ำหน้านอนนะคะ
ซึ่งหนูก็เห็นมาแล้วเมื่อกี้ก็แบบโทรไลน์
เห็นหน้าเห็นเห็นตากันก็เห็นว่าพี่ณวัฒน์เป็นยังไงก็

อาการพี่ณวัฒน์ไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับพัชรพร
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะสอบถาม
ข้อมูลจากคนใกล้ชิดของพี่นวัดนะคะ

ก็ได้ข้อมูลมาว่าเชื้อลงปอด ห้าสิบ
แล้วก็ย้ายไปรักษาตัวต่ออีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ก็ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นเท่านี้นะคะ
นี่ค่ะส่วนคุณโกติอารามบอยที่ติดโควิด๑๙
ในช่วงเวลาใกล้กันตอนนี้ก็อาการดีขึ้น

ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็ต้องกักตัวต่อนะคะ
ตอนนี้ก็มีมาตรการเพิ่มเติมเข้ามาอีก
สำหรับการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อของโควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะฮะ
แต่ว่าคนบันเทิงเนี่ยศิลปินดารานักร้องเขาบอกว่า
โอ้โหเขาเนี่ยโดนหนักกันมาตั้งแต่แบบรอบแรกแล้วด้วยซ้ำ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเนี่ยฮะคือถ้าไม่ได้ทำมาหากินอะเอาง่ายอะ
หลายคนก็เลยออกมาแสดงความเห็นกันนะครับทุกผู้ชมครับ
อย่างนี้นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังคุณจ๊ะนงพนีนะครับ
โพสต์ล่าสุดนะ บอกว่าอยากให้สละตำแหน่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คนไทยค่อนประเทศ
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันพระเอกหนุ่มอย่างอาเล็กธีรเดชวันนี้ทวิตข้อความนะฮะ
บอกว่าเราไม่ได้อยากให้คุณสละเงินเดือนเราต้องการเห็นการบริหารจัดการที่มันดีกว่านี้
สิ่งที่ออกมามันก็คือประชาชนต้องช่วยเหลือตัวเองอีกแล้วหรือ
ก้าวจิรายุนี่ก็พระเอกหนุ่มชื่อดังนะครับคือก้าวเนี่ยโพสต์ยาวมาก ค่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้เลยด้วยซ้ำนะครับบอกว่าไม่อนุญาตให้สำนักข่าวหรือบุคคลใดนำข้อความไปเขียนใหม่
หรือตัดทอนใดทั้งสิ้นทำได้แค่แชร์ข้อความทั้งหมดที่ผมโพสต์เท่านั้น
ก็เลยให้คุณผู้ชมลองอ่านดูก็แล้วกันที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
คือท่านอาจจะอ่านได้ไม่ละเอียดไม่ชัดอะไรยังไง
ท่านก็ลองเข้าไปในพวก สังคมออนไลน์ส่วนตัวของคุณก้าวจิรายุก็แล้วกัน
ก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างในช่วงเวลานี้เอาไว้
นักร้องนักดนตรีในช่วงเวลานี้นี่เขาก็หนัก
คือโอ้โหคอนส่งคอนเสิร์ตงานแสดงอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะฮะ
พลเอกประยุทธ์ของดรับเงินเดือนสามเดือน นะ ค่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามประมาณว่าเอาแล้วที่ผ่านมาประชาชนตาดำตกงานเนี่ย
ไม่มีรายได้มากี่เดือนแล้ว รัฐบาลเนี่ยชดเชยได้หรือไม่
ที่เขียนแล้วก็โพสต์ลงไอจีส่วนตัวบอกว่าต้องพิสูจน์ด้วยศพประชาชนอีกกี่คน
ถึงจะยอมจำนวนว่าล้มเหลว
นักแสดงหนุ่มนัทเทพหัสดินณอายุทยา ออกมาโพสต์เรื่องสภาพชีวิตของคนไทย
ย่ำแย่ลงเรื่อย ส่วนนักแสดงหนุ่มอย่างเชนนัทวัฒน์
ก็มีภาพทำท่านั่งขอทานอยู่หน้าร้านอาหารซึ่งเป็นร้านของตัวเอง
แล้วก็ระบายความอัดอั้นในใจบอกพูดไปก็คงไม่ได้ยิน
แต่อยากจะพูดว่าออกไปอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เราก็เลยโทรไปถามแล้วก็พูดคุยกับคุณเชนหน่อยนะครับ
คือคุณเชนบอกว่าตอนนี้งานแสดงนะหรือว่าธุรกิจร้านอาหารของเขาเนี่ย
งานแสดงเนี่ยจบแล้วนะตอนนี้แทบไม่มีธุรกิจร้านอาหารปิดเลย
ส่วนตัวติดตามข่าวสารเรื่องโควิดทุกวันมันก็หดหู่
เห็นภาพคนไปนั่งรอนอนรอเพื่อตรวจเชื้อโควิด

ริง ผมนั่งดูข่าวทุกวันแล้วมันหดหู่
ผมอยากให้คนไทยกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม
ไม่ต้องเห็นคนไทยไปนอนรออยู่หน้าวัด
เขาพยายามรับผิดชอบตัวเขาแล้วอะเขาตรวจโรคแล้ว
แต่เขาตรวจไม่ได้แล้วเขาต้องไปนอนอยู่หน้าวัดอะไรอย่างนี้
ผมไม่อยากเห็นภาพเหล่านี้ผมอยากเห็นการบริหารจัดการเรื่องวัคซีนที่มันดีกว่านี้
อันนี้เราพูดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยเราไม่พูดเรื่องอื่นเลยนะครับเราไม่พูดเรื่องซื้อรถผงรถถังอะไรก็แล้วแต่เรา อ่า ครับ นี่นะคะ คุณหญิงรัฐาก็มีการโพสต์เหมือนกันคือเสียงสะท้อนจาก
หลายแวดวงนะคะนี่คือ คนในวงการบันเทิงก็ยกตัวอย่างมาให้ดูทีนี้ค่ะครับ